มีแม่ม่ายคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหตกอกตกใจภาวะเลย
มีผู้ชายคนหนึ่งนะมาด้อมมองอยู่บริเวณรั้วรอบบ้านของเธอ
ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยแก้ผ้าล่อนจ้อนเลย
แล้วก็ปีนขึ้นไปบนยอดไผ่
อยู่บนยอดต้นไผ่ซึ่งสูงจากพื้นเกือบสิบเมตร
ลักษณะเหมือนช่วยตัวเองให้เธอดูด้วย
โอ้โหช่วยตัวเองในที่สูง
ทีนี้ทั้งแม่ม่ายที่เป็นเจ้าของบ้านรวมถึงชาวบ้านเนี่ย
ได้ประสบพบเจอกลัวแล้วครับก็ต้องแจ้งตำรวจ
ให้เข้ามาเกลี้ยกล่อมให้ลงจากต้นไผ่มาหน่อย
เพราะไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะขึ้นไปยังไงดี
จะปีนต้นข้างหรือว่าปีนต้นเดียวกันดี
แล้วคนนี้เขาห้อยโหนโจรทะยานแบบล่อนจ้อนแบบนี้คุณ
เออไม่กลัวว่าเสี้ยนไผ่มันจะบาดหรือไงนะ
สิคือเขาชอบความท้าทายชอบการลดผล

ดูเหมือนเอามือจับอีกกิ่งนึงแล้วก็แบบห้อยโหนไปอีกกิ่งนึง
แล้วก็เขาล่อนจ้อนอยู่นะฮะ

ขณะที่หนุ่มพม่าอายุ ยี่สิบ ปีก็แก้ผ้าล่อนจ้อนเลยฮะ
ปีนขึ้นไปบนยอดต้นไผ่ซึ่งอยู่บริเวณข้างรั้วบ้าน
ของนางมะเสงนะครับซึ่งเป็นแม่ม่ายอายุ ห้าสิบห้า ปี
ในพื้นที่หมู่สามบ้านท่าอาจตำบลสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
ชาวบ้านช่วยกันพยายามที่จะตะโกนเรียกให้ลงมาลงมา
ลงมาลงมานะฮะใช้เวลานานประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนุ่มพม่าค่อยรูดตัวลงมา
คุณฟังแล้วรู้สึกไงรูดตัวลงมาในสภาพเปลือยเปล่า

เออนะฮะก็ชาวบ้านก็กลัวแล้วครับ
เพราะว่าเป็นภาพที่น่าหวัดเสียว
หนุ่มพม่ารูดตัวลงมาถึงพื้น
ชาวบ้านก็นำเสื้อผ้ามาให้ใส่แล้วครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเองนะคุณนะ
นางมะเสงเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าเธอนั้นกำลังไหว้พระสวดมนต์
อยู่บนชั้นสองของบ้านสวดมนต์เช้าเนี่ยนะฮะ
แล้วก็วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา
และทีนี้เธอบังเอิญเหลือไปเห็นกอไผ่ที่ปลูกไว้ข้างรั้วภายในบ้านเลยนะ
มันเหมือนมีเงาโผล่แล้วก็ต้นไผ่มันก็โยกก็เยกเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีเสียงสุนัขเห่าผิดปกติ เธอก็เลยอะเดี๋ยวพักสวดมนต์ไว้ก่อน
ออกมาจากหน้าหิ้งพระออกมาชะโงกดูซิ
ตกใจสุดขีดแล้วครับเพราะว่าพบหนุ่มพม่าคนนี้
ปีนขึ้นไปบนยอดไผ่ที่สูงเกือบสิบเมตร
แล้วก็เหมือนกำลังสำเร็จความไคร้ในที่สูงอยู่ด้วย
หรือว่ากำลังถ้ำมองอะไรสักอย่าง
เธอก็เลยรีบตะโกนเรียกชาวบ้านใกล้เคียงมาช่วยนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพแม่สอดได้นำตัวหนุ่มพม่าคนนี้ไปโรงพัก

แล้วก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องของสภาพจิตใจด้วย
ในการที่จะส่งบำบัดรักษาต่อนะฮะ